คุณผู้ชมฮะจำเหตุการณ์ที่ลูกหายไปจากบ้านเป็นสัปดาห์ได้ใช่ไหม

ล่าสุดตำรวจตามไปจนเจอตัวเด็กผู้หญิงแล้วนะ
แต่ว่าในหมูที่บอกว่าเป็นนายจ้าง หลบหนีไปทัน

นี่แหละครับเป็นวินาทีที่เด็กหญิงวัย๑๒
ขวบสิบสี่ปีเนี่ยนะได้เจอคุณพ่อคุณแม่โผล่เข้ากอดเลย
หลังจากที่น้องเขาหายออกจากบ้านพักที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปเป็นสัปดาห์เลยอะ
แล้วตำรวจพัทลุงครับ อันนี้ต้องชื่นชมนะตำรวจพัทลุงสืบสวนตามหาตัวน้องจนพบ
แต่ว่าสภาพจิตใจของน้องเขาค่อนข้างแย่ครับคุณผู้ชมยังร้องไห้ตลอดเวลาเลย
เนื่องจากว่าน้องเขาโดนหลอกโดนหลอกไปกักขังนวงเหนียว
และเห็นว่ามีรายงานว่าโดนล่วงละเมิดด้วยครับ
คุณแม่ต้องคอยกอดปลอบใจบอกไม่เป็นไรนะลูกนะได้กลับบ้านเราแล้วนะลูก
ปฏิบัติการค้นหาเด็กหญิง สิบสี่ ปีหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ สิบ กรกฎาคมเนี่ย
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานร่วมกันหาเบาะแสครับแล้วก็พุ่งเป้าไปที่นายหมู
ในหมูเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบปีเป็นอดีตนายจ้างของคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะ
นี่ฮะหน้าของในหมูแต่ว่าเราเบลอไว้ ไม่น่าทำกัน
ซึ่งหมูเนี่ยมีบ้านพักอีกหลังอยู่ในอำเภอควนขนุนที่จังหวัดพัทธลุง
พอตำรวจสืบหาเบาะแสจนพบก็เข้าไปปิดล้อมบ้านพัก
แต่ถ้าว่าในหมูครับอาศัยความชำนาญในพื้นที่ หลบหนีไปได้อย่างรวดเร็ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเด็กหญิงออกมาได้อย่างปลอดภัย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเล่าแบบนี้ว่าระหว่างที่เธอถูกพาตัวมาเนี่ย
ฉวยโอกาสหยิบมือถือเพื่อนของในหมูส่งข้อความไปหาพ่อแม่
แล้วก็ปักหมุดพิกัดที่ถูกจับกลุ่มตัวไป
แล้วน้องเขาเนี่ยนับวันรอเลยนะ
รอว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จะมาเจอนะเมื่อไหร่พ่อแม่จะมาเจอนะ
ที่สุดแล้วก็ได้กลับสู่อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่ครับ
ส่วนหมูเนี่ยในหมูเนี่ยระหว่างนี้
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เชื่อว่าน่าจะตามจับกลุ่มตัวมาได้นะครับ
โอ้น้องสติดีมากเลย ส่งข้อความไปหาคุณพ่อคุณแม่ปักหมุดให้ ด้วยใช่ครับปักหมุด ด้วยครับ